มีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
เพราะว่าคดีไม่คืบหน้าจากการที่ฝ่ายภรรยาเนี่ยเธอตั้งท้อง
ก็คือท้องแก่ใกล้คลอดเลยล่ะไปโรงพยาบาลแห่งแรกนะครับ
แต่ที่โรงพยาบาลแห่งแรกที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยบอกว่าเพิ่งท้องได้สามสิบสามสัปดาห์ อืม
อายุคันสามสิบสามสัปดาห์มันยังไม่ถึงกำหนดคลอด
กำหนดคลอดต้องสักประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง ประมาณอย่างเนี้ย
แต่เธอก็ปวดท้องแล้วมีเลือดไหลออกมาด้วย
ค่ะ นะฮะ ทางโรงพยาบาลแห่งที่หนึ่งแห่งแรกเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือดูแล้วเนี่ยจากสภาพของเด็กในท้อง น้ำหนกน้ำหนักอะไรแล้วเนี่ย
ถ้าจะคลอดออกมาตอนนี้เนี่ยเพราะว่าปวดท้องจริงอย่างที่แม่เด็กบอกเนี่ย
ต้องมีตู้อบ ต้องมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือเด็กอย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นไปอีกโรงพยาบาลดีกว่า
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่แม่ของเด็กมีประกันสังคมอยู่
แต่ว่าโรงพยาบาลแรกไม่ยอมดำเนินการเรื่องของการจัดส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

ถูกต้องแล้วที่ไปเองเนี่ยคือสามีพาขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ขี่พาไปนะ
จนที่สุดแล้วฮะคือมันไกลสามสิบกิโลเมตร นั่งจักรยานยนต์ ลูกเธอเสียชีวิตครับ
แต่เธอบอกว่าลูกคนนี้เป็นลูกคนที่สองนะคะลูกคนแรกก็คลอดกับโรงพยาบาลนี้นะ
ก็แข็งแรงดีแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้ทางโรงพยาบาลนี้แสดงความรับผิดชอบด้วย
เพราะโรงพยาบาลนี้บอกกับเธอด้วยว่าหลังจากนี้ไม่แนะนำให้ท้องอีกแล้วด้วยนะ
คืออาจจะอันตรายกับเด็กด้วยอะไรแบบนี้
คือสามีภรรยาคู่นี้เขาก็มองว่าถ้าทำใบส่งตัวมีรถพยาบาลประสานกันมารับอะไรแบบนี้เนี่ย
เด็กอาจจะไม่ตายก็ได้ค่ะนี่ต้องซ้อนท้ายจักรยานยนต์กันไปสามสิบกว่ากิโลเมตรนะครับ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีการแสดงความรับผิดชอบอะไรนะครับ
โรงพยาบาลก็เชิญตัวไปอธิบายฟังคำชี้แจงเบื้องต้นนะฮะ
แต่ก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการแสดงความรับผิดชอบอย่างชัดเจน
วันนี้สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยต้องมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนะครับ
ผู้ที่เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิต คือนางสาวจินดารัฐ อินทรสิงห์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ส่วนสามีชื่อนายบอยคงกระพันธ์อายุยี่สิบห้าปีนะครับ
วันนี้ก็เดินทางไปรับศพลูกชาย โดยจะนำศพลูกชายไปเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลบางละมุงก่อน
เพราะว่าต้องรอเรื่องของคดีความ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปคุยกับ สามีภรรยาคู่นี้นะครับ
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย ฝ่ายภรรยาปวดท้องมากประมาณตีสอง
แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ
อำเภอบังละมุงนะครับ เพราะว่าฝากท้องไว้ที่นี่เป็นลูกคนที่สองนะครับ
พยาบาลบอกว่าเด็กในท้องอายุคันเพิ่งสามสิบสามสัปดาห์ซึ่งถือว่า ยังไม่ครบกำหนดคลอดต้องใช้ตู้อบ
ทางโรงพยาบาล ที่ ฝากท้องเอาไว้เนี่ยมีตู้อบไม่เพียงพอ ส่วนปากช่องคลอดของแม่เด็กก็ยังไม่พร้อม
เพราะฉะนั้นก็ให้นอนรอไปตีสองก็นอนรอถึงหกโมงเช้า จนแม่ของเด็กบอกว่ารู้สึกเจ็บท้องมากมีเลือดไหลออกมาด้วยทางช่องคลอด
แล้วทางโรงพยาบาลก็บอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ส่งต่อไปรักษาที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งดีกว่าอยู่ที่ศรีราชา นะบอกว่าจะทำใบส่งตัวให้แต่สุดท้าย ก็ไม่ยอมจัดรถไปส่ง
บอกว่าให้สามีพาไปเองสามีก็ต้องพาขี่จักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันไปแล้วลูกที่อยู่ในท้องซึ่งเป็นลูกชายก็เสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าติดใจโรงพยาบาลมากนะฮะเพราะว่าทำไม ไม่ทำเรื่องส่งตัวในการย้ายโรงพยาบาลให้มีรถส่งอย่างเรียบร้อยทั้งๆที่เห็นว่าเธอก็อาการหนักมีเลือดไหลออกมาทางช่องคลอดด้วย แต่กลับให้รอนะฮะรออยู่ครึ่งคืนนะครับถ้าส่งตัวไปเร็วกว่านั้นลูกเธออาจจะมีชีวิตรอดก็ได้
คิดหนูก็คือจะทำเรื่องส่งตัว แต่คือไม่เขาเขาก็ถามว่าหนูเอารถมาไหม
หนูบอกหนูเอามา เขาบอกว่าเดี๋ยวรีบไปสมเด็จเลยนะคือหนูก็เลยบอกว่าแต่หนูเอารถมอไซค์มานะคะ เขาบอกค่ะ รีบไปสมเด็จเลย หนูก็เลยงงตรงนี้ว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเรื่องแบบส่งตัวหรือว่าไปส่งหนูอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่ก็เห็นว่าเลือดหนูไหลเยอะวันที่หนูจะออกจากโรงพยาบาลอะ หนูก็เลยตัดสินใจถามหมอว่าถ้าหนูมาเร็วกว่านี้ ลูกหนูจะยังอยู่ไหม
เขาก็บอกว่าอาจจะ คือคำว่าอาจจะของหนูอะ
หรือคนเขาไม่รู้เขาก็อาจจะไม่เข้าใจ
อย่างโรงพยาบาลบางมุงเขาก็อาจจะคงไม่เข้าใจว่าสถานการณ์อย่างนี้
คือคำว่าอาจจะลูกหนูเขาก็อาจจะยังอยู่
ถึงเขาจะตัวเล็กเขาก็ยังอยู่ ถูกไหม
หนูต้องไปนอนในเตียงที่แบบว่าคนอื่นเขามีลูก
แต่หนูไม่มีลูกอะ เออหนูก็เลยแบบ สงสัยในหลายอย่าง
ทำให้มันเร็วกว่านี้หน่อยไม่ใช่รอรอรอรอแล้วก็รอ
แล้วก็ให้หนูไปเองอย่างเงี้ย คือมันไม่โอเคมันไม่มันไม่ใช่เลย
ส่วนในบอยพ่อของเด็กบอกว่าการมารับศพลูกในวันนี้
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เขาได้เห็นหน้าลูก
แต่ก็เป็นการเห็นหน้าลูก ในสภาพที่ลูกไม่มีชีวิตแล้ว
ซึ่งเสียใจมากครับที่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงลูก

ล่าสุดทางโรงพยาบาลที่
นางสาวจินดารัฐไปฝากท้องเอาไว้
แล้วก็เกิดกรณีขึ้นได้เชิญทั้งคู่นะครับ
มาคุยด้วยนะครับใช้เวลาอยู่สักประมาณสองชั่วโมงนะฮะ

ลูกที่เสียชีวิตเป็นคนที่สองคนแรกก็คลอดที่นี่ก็แข็งแรงดีนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยปวดท้องมากนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ
คือทางโรงพยาบาลแห่งนี้บอกว่าปากช่องคลอดยังไม่ถึงกำหนด
คันก็อายุน้อยแค่สามสิบสามสัปดาห์ซึ่งเด็กเนี่ยสามสิบสามสัปดาห์ควรจะมีน้ำหนักตัวสัก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม
แต่เด็กในคันมีแค่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเท่านั้นถ้าจะคลอดก็ถือว่ามีความเสี่ยง
ต้องใช้ตู้อบแต่โรงพยาบาลแห่งนี้เขามีไม่พอให้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่มีประกันสังคมอยู่นะครับ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์จนลูกเสียชีวิตทางโรงพยาบาลบอกแค่ว่า จะปรับปรุงนะ ก็พร้อมจะช่วยเหลือแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร
แต่ก็พร้อมจะเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปปรับปรุงเรื่องการให้บริการแต่เธอบอกว่าฝั่งเธอเธอเสียลูกไปทั้งคน
ใช่ค่ะทางโรงพยาบาลบอกแค่ว่าขอยอมรับความผิดพลาดเรื่องของระบบการส่งตัวคนไข้ค่ะแต่ก็ไม่ได้จะแสดงความรับผิดชอบอะไรเพิ่มเติมมากกว่า นี้ อืม
บอกแค่ว่าสาเหตุที่ส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเพราะว่าที่โรงพยาบาลเนี้ยมีตู้อบเด็กแค่สี่ตู้ แล้วก็ใช้งานจนหมดแล้วดังนั้นถ้าเธอคลอดลูกลูกของเธอต้องใช้ตู้อบซึ่งไม่มีก็เลยส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับ ใช่
เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้โรงพยาบาลแสดงความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ค่ะ แต่การส่งไปคือไม่ใช่ให้รถพยาบาลส่งไปไง ใช่ค่ะให้เขานั่งรถจักรยานยนต์ไปกันเองอะค่ะ แล้วสาเหตุที่ลูกเธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะคุณหมอชี้แจงว่าเด็กเสียชีวิตเพราะว่าเลือดในน้ำคร่ำไหลออกเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด็กก็เลยขาดออกซิเจน แล้วล่าสุดก็คือคุณหมอบอกว่าไม่แนะนำให้มีลูกอีกนะคะเพราะว่ามีความดันสูงและ ครับ
ครรภ์เป็นพิษ ตัวคุณแม่เนี่ยก็เลยบอกว่าติดใจมากติดใจโรงพยาบาลแรกโรงพยาบาลนี้มาก ทำไมไม่ส่งตัวเธอให้เป็นเรื่องเป็นราวมีรถไปส่งตัวเพราะว่าลูกอาจจะมีโอกาสรอดก็ได้ อืม ครับ อ่าก็ ล่าสุดทางผู้อำนวยการ โรงพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวจะชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ค่ะแต่เธอก็ไปแจ้งความเอาไว้
นะคะ ที่สถานีตำรวจภูธรบางละมุงเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปให้ปากคำเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดของคดีด้วยนะคะ เพราะเธอยืนยันว่าจะเอาผิดกับโรงพยาบาลนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ ครับครับ อืมโรงพยาบาลก็บอกว่าก็ยอมรับความผิดพลาดนะเดี๋ยวจะเอาความผิดพลาดไปปรับปรุงระบบ ต่างๆแต่ทางฝั่งนี้เขาบอกโอ้โห อืมครับค่ะ เขาเสียลูกไปทั้งคนนะคะ อืม